เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องของค่าลิขสิทธิ์เพลงกันบ้างดีกว่า
เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยโอ้โหดาราศิลปินหลายคนโดนหางเลขไปตามกัน
อย่างลาบานูนเองก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดค่ะลาบานูนออกมาเปิดใจกับสื่อว่ากำลังงงกับชีวิตเหมือนกัน
เพราะว่าเมษายนนี้เนี่ยสัญญาที่เคยทำไว้
ว่าสามารถจ่ายเงินซื้อลิขสิทธิ์เพลงดังอย่างยาม หนึ่งเก้าหนึ่ง มาร้องจะหมดลง
นั่นหมายความว่าต่อจากนี้ค่ะลาบานูนจะร้องเพลงที่เป็นของตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
เจอแบบนี้ลาบานูนจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ว่าเวลาเราไปเวลาเราจะไปหยิบเพลงอะไรต่าง
ก็ไปขึ้นศาลไม่ได้แตกต่างอะไรเลยฮะ
ขึ้นศาลสุดท้ายสุด ก็มันเหนื่อยเราก็เลยยอมว่าเคลียร์กันดีกว่า
เรียกค่าเสียหายเรื่องการเอาเพลงเก่าไปร้องด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับนะว่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย
เป็นสิ่งสำคัญที่ศิลปินเนี่ยเขากลัวมากที่สุดเพราะว่าการจะนำเอาเพลงเก่าไปร้องเนี่ย
อาจจะโดนฟ้องร้องก็เป็นได้